พลอยมีโอกาสได้ไปร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง

เมื่อวานนี้บรรยากาศคึกคักมาก
ทีมนักแสดงผู้กำกับเบื้องหลังเบื้องหน้า

พอยก็นั่งฟังเรื่องราวรวมไปถึงดูทีเซอร์ในงาน
บอกเลยนะว่าเฮ้ยหนังน่าดูมากนะ

คือเห็นแล้วต้องร้องอ๋อหอยม
โอ้โหใหญ่มากคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือรูปปั้นนี่ไข่ใหญ่มากเลย

พลอยเห็นแล้วแบบโอ้โหร้องโหเลยอะ

ต้องบอกว่าไอ้ไข่เนี่ยมีความสูงอยู่ที่หกเมตรนะคะ
รูปปั้นนี้ค่ะเป็นแบบจำลองที่จำลองขึ้นนะคะ

ความปังคืออะไรรู้ไหมพี่แจ๊คเรือนขวัญ
บนจุกของไอ้ไข่คุณผู้ชมบนจุกเลยนะคะ
เขามีการฝังองค์ไอ้ไข่องค์เล็กที่ปลุกเสกเรียบร้อย

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของความขลังความศักดิ์สิทธิ์
บอกเลยว่าไม่ต่างกัน
เรียกว่านี่คือการยกเทพแห่งเมืองนครศรีธรรมราช

เขาจุดประทัดบูชาไอ้ไข่กันเลยค่ะ

อยู่ในงานเนี่ยหูขนลุกมาก
คนลุกทั้งเสียงที่มันดังกระหึ่ม

แล้วแบบว่าด้วยความว่าบรรยากาศในงานไง
ทุกคนมีความเชื่อความศรัทธามารวมกันอยู่ตรงนี้
ไอ้ไข่องค์นี้ค่ะตั้งอยู่ที่พิวเพอร์พาร์คอ่อนนุษย์นะ
อยู่ตรงข้ามกับวัดมหาบุตรเลยคือไปไม่ยากคุณผู้ชม ค่ะ
แต่ขอเล่าเรื่องขนลุกให้ฟังนิดนึง

คืออย่างนี้ก่อนที่จะตั้งไอ้ไข่องค์นี้ได้เนี่ย

หามุมนั้นทีมุมโน้นทีมุมนี้ที
มันไม่ได้อะมันไม่ลงตัวสักที

ทำพิธีจุดทูปบอกไปเลยละกัน

ผ่านฉลุยเลยตั้งได้สำเร็จแบบนี้เลยค่ะ
ไข่คงองค์นี้นะคะจะตั้งไว้อีกหลายวันเลย
และแน่นอนว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกขนาดนี้ไหว้
แล้วไปเองขนาดนี้แน่นอนค่ะว่า
ได้เลขทูปมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ
และเลขที่พลอยจุดมาได้ก็คือแปดเจ็ดแปดค่ะ

แต่ว่าตอนนี้ก็แอบเครียดเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เลขของพลอยเลขเดียวไง
ก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะเอาเลขไหนดี
อารมณ์แบบ สามศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะเท่าที่พี่เห็นนะ

อ๋อเหรอ ใช่แต่แปดเจ็ดแปดอะพลอยจุดนะ
หลังจบงานคุณผู้ชมพลอยมีโอกาสได้คุยกับน้องนักแสดงนำด้วย

น้องโกฮังเนี่ยเขาเล่นเป็นไอ้ไข่หลายเรื่องเลยนะที่เราคุยกัน
โอ้โหปังทั้งนั้น มีความคล้าย เหมือน
ใช่คนในงานเขาก็บอกว่าน้องโกฮังเนี่ยเหมือนไอ้ไข่มากนะคะ
แล้วต้องบอกว่าโกฮังได้รับบทไอ้ไข่
เพราะว่าไอ้ไข่เป็นคนเลือก
จริงเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ

แล้วก็จากพันสองพันคนมาเหลือหนึ่งร้อย

พ่อผมร้องไห้เลยครับ โอ้ดีใจด้วย

กรรมการทุกคนเรียกว่าให้เป็นผม
แล้วก็เหมือนให้คนหนึ่งครับ
ที่เหมือนแบบสื่อสารกับพี่ไข่ได้

แล้วเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมค่ะ
เขามีการจุดเลขปลายประทัดด้วย
ขอดูหน่อยได้ไหมจ๊ะว่าได้เลขอะไรกันมา

มีอันนี้นะครับ
ครับผมเมื่อกี้ มานะครับ

อันนี้คล้ายเลขทะเบียนรถฉันเลย

เดี๋ยวนะคะโทษทีทีมงานรวบรวมให้หน่อยอ๋อ

เลขทั้งหมดเลยนะคะ อ่านะคะ ลงหน่อย

เราไล่เราก็จะเวียนหัวนิดนึง
การสองหนึ่งสามแค่นั้นแหละเออยังไงต่อน้องพลอย
และเมื่อวานนี้พลอยก็ได้นี่มาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หวายที่ทำการปลุกเสกเรียบร้อยจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเลยนะ

รวยรวยรวยอย่างแน่นอนนะคะ
วันนี้เนี่ยพลอยขอไว้ขอไอ้ไข่ด้วย
ขอว่าขอเถอะนะไอ้ไข่
ขอให้พี่ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยเถอะ

เมื่อกี้แต่ว่าป้ายทะเบียนรถพลอยอะแปดสอง

สองสี่แปด เอาทุก เลข เอาทุกเลข เอาเป็นว่าหนังเขาเข้าวันที่สิบเก้ามกราคมอย่าลืมไปดู กันด้วยนะ เออ งงเหมือนกันน่ะเลข เยอะมากเลย อะ ไม่ไม่ ยิ้มแล้วติดเอาเหรอเออ โอเคจบรวบตึง Every number you gotta get เลยเหรอ
หนึ่งถึงสิบเอาหมด โอ้ยตายแล้วคุณผู้ชม ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชม
บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์

ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิง